ตามข่าวกันหน่อยกับเรื่องของโควิดนะฮะแน่นอนมันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเหลือเกินณตอนนี้ครับแน่นอนพรุ่งนี้มีการประชุมครม.อาจจะมีการเลื่อนสงกรานต์ออกไป
ใช่เนี่ยมีคนแชร์กันมาเยอะมากเลยว่าเลื่อนสงกรานทุกคนบอกเลื่อนได้ด้วยเหรอ?
นั่นสิครับเนี่ยฮะก็มีการเสนอกันไปนะฮะ

แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของทุกคนแหละนะครับ
นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลนะครับ
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมเสนอคอรมอลพิจารณา
ยกเลิกวันหยุดสงกราน สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้
โดยจะชดเชยวันหยุดให้ในภายหลังครับ
ด้านพลเอกนัทพลศรีสวัสดิ์ที่ปรึกษาพิเศษกองทัพบก

ก็ออกมายืนยันผลการตรวจโรคโควิด๑๙
ของพลตรีมราชิตอรุณรังศรี

หลังที่ไปใกล้ชิดกับคนติดเชื้อในการแข่งขันมวยที่ลุมพินี
บอกว่าเจ้ากรมสวัสดิการทหารบกติดโรคโควิด๑๙
ตอนนี้อยู่ระหว่างการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล

รวมถึงไม่มีความผิดปกติทางปอด
และไม่พบว่ามีการแพร่ไปยังครอบครัว

พลตรีมราชิตไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศ
แล้วก็กองทัพบกนั้นยังพบว่ามีผู้ที่อยู่ในเกณฑ์เสี่ยงอีกสามสิบหกคนนะ
เป็นผู้ที่ใกล้ชิดในระบบการทำงาน
จำนวนนี้เป็นหนึ่งในห้าของเสือทบครับ
แล้วก็มีอีกหกสิบนายครับอยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวัง
ซึ่งทั้งหมดนั้นอยู่ในมาตรการกักตัวทุกคน
หากใครฝ่าฝืนไม่ทำตามก็จะลงโทษต่อไปนะครับ
ขณะที่ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าครับ
หลังจากที่เขาโพสต์ภาพแรกเขาไปตรวจก่อนเนอะ

ล่าสุดโพสต์คลิปเรื่องของการออกกำลังกาย
เล่นฮูลาฮูปแล้วก็เชิญชวนให้ประชาชน
ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับ

เบื้องต้นก็ไม่มีการติดเชื้อโควิดนะครับ

หน้ากากอนามัยที่ใส่นั้นมันมีตัวอักษรย่อ

กากอนามัยเรื่องของข่าวของเสียบอย

ตอนครั้งที่เขาไม่สบายเป็นโรคชิคุณกุญย่า
เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว

ไม่ใช่เป็นของเสียบอย

นี่หน้ากากอันนี้ซึ่งเขาได้ใส่ตอนไปตรวจ